สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องมาติดตามทำความเข้าใจกันหน่อย
เพราะว่าการบริโภคข้อมูลข่าวสาร ทุกวันนี้เนี่ย เราบริโภคข้อมูลข่าวสารกันฉาบฉวยมากนะครับ
อาจจะเป็นเพราะความเร่งรีบความไม่มีเวลา
ฉะนั้นโอกาสที่จะทำความเข้าใจกับเนื้อหาสาระต่างๆเนี่ยน้อยมาก
อ่านหนังสือพิมพ์ก็อ่านเฉพาะข่าวพาดหัวไม่ได้อ่านรายละเอียดหน้าใน
โทรทัศน์เองก็ไม่มีเวลาที่จะลงรายละเอียดมากนัก
อ่านข่าวในไลน์ก็อ่านผ่านๆเลือกอ่านเอาที่ ที่ตัวเอง อยากจะอ่าน
ฉะนั้นปัญหาก็คือว่าไม่เข้าใจกัน
ต้องการทำลายภาพลักษณ์ของตัวเองเป็นพวกชังชาติว่าอย่างนั้นเถอะ

แต่ว่าถ้าเราได้ศึกษา ทำความเข้าใจ กับเนื้อหารายละเอียด
เราต้องคิดว่า ไอ้การจัดเวทีชุมนุมเป็นคู่ขนานอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติครับ
มีการชุมนุมนานาชาติระดับประเทศที่ผู้นำประเทศไปประชุมกันที่ไหน
เพื่อเรียกร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อแสดงออกให้ ผู้นำแต่ละประเทศได้เห็นว่า
ประเทศที่เป็นเจ้าภาพนั้นมีปัญหาตรงไหน อันนี้เป็นเรื่องปกติ
ผู้นำแต่ละประเทศเขาไม่ได้ไม่ได้แปลกใจหรอกครับ
มีผู้ชุมนุม มีคนมายื่นจดหมายอย่างโน้นอย่างนี้
ไม่ต้องอาย เป็นเรื่องปกติมาก เขารับรู้
ผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยที่มาเนี่ยเขารู้จักเมืองไทย ผ่านสถานทูต
เขารู้หมดว่าบ้านเรามีปัญหาอะไร ผู้ชุมนุม กับนายกรัฐมนตรีมีปัญหาตรงไหน
แม้กระทั่งข้อเรียกร้องต่างๆที่ ที่จะไปยื่นเนี่ย
ถึงเขาไม่ได้รับ จดหมายเอกสาร

ว่าไปยื่นอะไรเขารู้หมดครับ ฉะนั้น ฝ่ายที่ควบคุมม็อบ
ฝ่ายที่เป็นเจ้าภาพ อย่าไปวิตกร้อนใจกับเรื่องพวกนี้เกินเหตุ
ปล่อยให้มันเป็นทางธรรมชาติ ทุกประเทศก็เจออย่างนี้
แม่ลูกจันเนี่ยเขียนในไทยรัฐเมื่อเช้าว่าการชุมนุมคือสัญลักษณ์ของประชาธิปไตย
การมีม็อบ มีการชุมนุมเนี่ยทำให้ภาพรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มีความเป็นอินเตอร์ขึ้นด้วยซ้ำไป
ถ้าไม่มีม็อบเลยสิแปลก ถ้าไม่มีลบม็อบเลยเราก็จะเหมือนเกาหลีเหนือ
คือเป็นเผด็จการใครชุมนุมก็ไม่ได้ ทีนี้ส่วนเนื้อหา
เนื้อหาที่เขาชุมนุมกันเนี่ย คนไทยทั่วไปก็ไม่ค่อยได้รู้หรอกครับว่า
เนื้อหาของการที่เขาออกมาชุมนุมนั้นเป็นยังไง ท่านลองฟังดู
กลุ่มนักศึกษาและประชาชนนักกิจกรรมทั้งหลายเขามีกันหลายกลุ่มมาก
เขาบอกว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกา เวลาเที่ยงอ้าวก็เวลาเวลานี้แหละ
เขาจะเดินขบวนจาก แยกอโศกมนตรีเขตคลองเตยไปยังศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เพื่อยื่นหนังสือถึงมือผู้นำเขตเศรษฐกิจ โดยมีการเชิญชวนประชาชนร่วมแต่งกาย
ในเสื้อผ้าที่สะท้อนสิ่งที่เกิดในเมืองไทยเพื่อสื่อสารให้กับชาวโลกรับรู้ภายใต้แนวคิด
เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย รัฐบาลกำลังปิดบังอะไรชาวโลก
นี่ก็มีรายละเอียดโน่นนี่นั่น แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมเขาได้ไปสถานทูตห้าแห่งแล้ว เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา
ไปรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ไปย้ำจุดยืนต่อการประชุมความร่วมมือ
ทางเศรษฐกิจ เอเชียแปซิฟิกคือเอเปก
เขาบอกว่าไม่ควรเป็นเวทีที่สร้างความชอบธรรมให้กับพลเอกประยุทธ์ ที่มาจากรัฐประหาร
สถานทูตห้าแห่งที่เขาไปเนี่ย มีสถานทูตแคนาดาสถานทูตออสเตรเลีย
นิวซีแลนด์ฝรั่งเศสและอเมริกา นี่คือสถานทูตที่เขาไป
แม้กระทั่งเรื่องหนึ่งที่เราได้ยินคุ้นหูกันมาก คือนโยบาย บี ซี จี
คนได้ยิน แต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร ฝ่ายรัฐบาลก็พยายามจะออกมา
โปรโมทประชาสัมพันธ์ว่านโยบายนี้คืออะไรแต่คนไม่ค่อยรู้หรอกครับ
มันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือเรียกว่าเศรษฐกิจสีเขียว
ที่ประเทศเราจะนำเป็นหัวข้อเสนอต่อผู้นำเอเปกคราวนี้
ฟังคำอธิบายจากรัฐบาลดีทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเนี่ย
ผู้ชุมนุมประท้วงเขาบอกอย่างนี้ นโยบาย บี ซี จี เป็นแนวคิดที่กำลัง
เอื้อประโยชน์ ให้กลุ่มทุนชั้นนำในประเทศเท่านั้น
และจะ จะกลับจะสร้างผลกระทบมหาศาล กับประชาชนในคนไทยทั่วไป
อันนี้ไม่รู้อะไรบ้างที่จะสร้างผลกระทบ แต่เขาก็มีสิทธิ์จะบอกว่า
มันไม่ดีอย่างที่รัฐบาลโปรโมท หรือแม้กระทั่ง ข้อเรียกร้องเนี่ย
ข้อเรียกร้องให้ยุบสภาก็มี แล้วเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ที่เป็นประชาธิปไตยมากกว่า รัฐมนูลปัจจุบันที่ใช้กันอยู่

ความเคลื่อนไหวเนี่ยลองฟังจากคุณจำนงหนูพันธ์หน่อยครับ
คุณจำนงเนี่ยเขาเป็นประธานกระบวนการประชาชน
เพื่อสังคมที่เป็นธรรม ที่เราได้ยินกันว่า
เขาระบุว่ามีการระดมเครือข่ายสมาชิกทั่วประเทศมายังลานคนเมือง
ประเด็นการปลาใสก็คือเรื่องที่ดินและการฟอกเขียวให้นายทุน
มีบุคคลเพียงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะได้รับประโยชน์คือนายทุน
ขณะที่ชาวบ้านไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นเจ้าภาพของรัฐบาลไทย
นี่ คำกล่าวนี้จะใช่หรือไม่ใช่จริงหรือไม่จริง
แต่อย่างน้อยคนไทยทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูล
จะได้รู้ ว่าอ้อข้อมูลของผู้ที่มาชุมนุมเนี่ย
เขาว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ฟังแต่ซีกรัฐบาล ฝั่งเดียว
อันนี้ก็เป็นระบอบประชาธิปไตยแท้เลยครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอก เราคนไทยทั่วไปเนี่ย เข้าไม่ถึง
ไม่ได้ศึกษาเนื้อหาสาระ ว่าการประชุมหัวข้อการประชุมต่างๆ
ในคราวนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง แต่เรากำลังไปสนใจ
ข่าวที่เป็นเปลือกเป็นกระพี้ซะมากกว่า ไปสนใจเช่นว่าเออ
อาหารที่เขาจะเอามาเสิร์ฟเนี่ยปลากุเลาเค็มเนี่ย
มาจากปัตตานีหรือนราธิวาสก็ไปเถียงกันตรงนั้น
ไปเปิดเผยไปขุดคุยข้อมูลกันตรงนั้น มีข้อเสนอว่า
มีศิลปินที่จะไปร้องเพลง ให้ผู้นำต่างชาติฟัง
หอประชุมกองทัพเรือเป็นใคร การแสดงเป็นอะไร
เราเราไปให้ความสนใจกับเรื่องพวกนั้นมาก แต่เนื้อหา ของการประชุม
ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเขาจะตกลงกันเรื่องอะไร
ข้อตกลงเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์แต่ละประเทศยังไง
เราได้ประโยชน์เสียประโยชน์ยังไง มันจะมีผลต่อเศรษฐกิจยังไง
มันจะมีผลต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในอนาคตยังไงจากข้อตกลงเหล่านี้
ข้อมูลเหล่านี้ มันควรที่ประชาชนจะได้รับรู้ มากกว่าที่จะได้รับรู้ในส่วนที่เป็นกะพี
ฉะนั้นมาสรุปกันว่า เรื่องของการชุมนุม
ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายความมั่นคง ต้องเข้าใจ เจตนารมณ์
เข้าใจหลักคิดของคนที่มาชุมนุม ให้ความเข้าใจ
มองทัศนคติที่ดีต่อกัน ในขณะเดียวกันผู้ชุมนุม
ก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์กติกา จะเอาแต่ใจตัวเองไม่ได้หรอกครับ
คำนึงถึงหน้าตาประเทศชาติเป็นหลัก
เสร็จประชุมแล้วเนี่ยเรายังมีเวลาทะเลาะกันอีกเยอะเลยครับ
ยังมีเวลาต่อสู้กันอีกเยอะ ตอนนี้ มองด้วยความเข้าใจกัน
เหตุที่ไม่พึงประสงค์ก็ไม่เกิด นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้
ซึ่งเป็นเที่ยงที่เขากำลังบอกว่าเขากำลังจะเคลื่อนพล
จากสี่แยกอโศกไปที่ศูนย์ประชุมศิริกิจซึ่งไปไม่ได้หรอกครับ
เขาบล็อกไว้หมดแล้ว แต่ทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดน้ำผึ้ง
หยดเดียวกันระหว่างฝ่ายผู้ชุมนุมกับฝ่ายตำรวจ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ